ทุกผู้ชมครับที่ชัยนาธนะครับมีวัยรุ่นนะที่ทะเลาะกัน
เมาทะเลาะกันทำร้ายกันเองนะเรื่องของวงเล่า
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นกล้องวงจรปิดที่ชาวบ้านเขาก็มาเปิดดูตอนเช้า

ใช่ชาวบ้านบอกเสียงดังจนตื่นนอนไม่ได้อะค่ะ
นี่คือทีแรกก่อน ทะเลาะกันคนเมาทะเลาะกัน ทีแรกจะแบบนี้ก่อนเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามมาห้าม
ผู้ชายสองคน ผู้หญิงเข้ามากันนะคนหนึ่งถอดเสื้ออีกคนหนึ่งเสื้อขาว
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะสักพักนึงนี่นี่คนนี้มาเลย ทะเลาะใช่ไหมปึ๊กเข้าไป
ไม่สนใจใครเป็นใคร นี่เป็นตัวอย่างไม่ดีนะฮะ คนอื่นก็พยายามมาห้ามกัน นะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยคือซอยโรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
บอกว่าโอ้โหประมาณสักตีสามกว่าเกือบตีสี่ตอนนั้นหลับกันหมดแล้วล่ะนะ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะครับเหมือนกับคนทะเลาะกันนั่นแหละแต่เขาก็ไม่กล้าออกมาดูกันนะ
จนสิ้นเสียงไปก็คงจะเลิกตีกันนะครับ หลังจากตีกันอยู่พักใหญ่นะครับ
ตอนเช้าเขาถึงเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาเปิดดูนะครับเราไปคุยกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ทีแรกได้ยินเสียงเออะโวยวายนะ
เพราะว่าเป็นเสียงคนมาตีกันข้างบ้านก็ตื่นกันหมด
แล้วก็มาดูอยู่ข้างบนนะไม่กล้าลงมานะ
แล้วตอนเช้าก็มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกลุ่มวัยรุ่นตีกันนะ
เสียงดังมากกลางคืนด้วยนะครับแล้วยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันเงียบเสียงก็กล้องไปหมด

ก็มีปัญหากันทางคดีความเนี่ยถามตำรวจในพื้นที่ไปแล้วก็ไม่ได้มีการมาแจ้งความอะไรนะครับคาดว่าก็พอเช้าตื่นมาสั่งเมาก็อาจจะ ไม่ออกไม่แจ้งความอะไรกันไหมหรือไม่ก็จำไม่ได้ นี่ฮะ นี่ฮะตรงซอยเนี้ยที่เกิดเหตุ ค่ะ